มีแต่เรื่องราวดีนอกจากเรื่องตัวเลขก็เรื่องข่าวดีคนบันเทิง

คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าปีนี้เราต้อนรับหลานนะคะลูกหลานคนวงการบันเทิง
ซึ่งเพิ่งคลอดเนี่ยปลายปีเยอะมากจริง

พีชนะคะหรือว่าหลายคนนะคะรวมไปถึงคุณกันตะถาวรด้วย

ใช่ค่ะซาร่าโฮเลอร์คุณแม่ป้ายแดง
เพิ่งจะคลอดลูกสาวน้องแอร่าไปเมื่อวันคริสต์มัสที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งก็มีเพียงภาพจากเพื่อนสนิทที่ได้โพสต์ให้เห็นภาพของสาวซาร่า

ซาร่าเนี่ยเขาส่งตรงมาให้กับทีมข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
โดยคุณพ่อเนี่ยหนุ่มแอชจอแดนและซาร่า
เข้ามาในธีมเสื้อสีแดงเข้ากับวันคริสต์มัสที่ลูกสาวเกิดพอดีเลย
และภาพนี้ค่ะก็ทำให้เห็นโฉมหน้าของสาวน้อยน้องแอร่า
น่ารักน่าชังนะเชอรี่นะปากนิดจมูกหน่อยนอนหลับปุ้ยอยู่ในอ้อมกอดของคุณพ่อคุณแม่
ซาร่ายังเปิดใจผ่านทีมข่าวบันเทิงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
บอกว่าตัวเธอเองรู้สึกดีใจที่ได้เป็นผู้ให้ชีวิต
การที่ได้ให้กำเนิดลูกสาวเนี่ยมันเหมือนเป็นของขวัญที่ล้ำค่า
รู้สึกได้เลยว่าลูกสาวมาเติมเต็มความสุขให้กับทุกคนในครอบครัว
พร้อมกับขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ซาร่าเนี่ยได้มีโอกาสเป็นพ่อเป็นแม่ของลูก
และยังฝากคำขอบคุณไปถึงทุกคน
ทั้งครอบครัวผู้จัดการเพื่อนทั้งในและนอกวงการ
พี่สื่อมวลชนรวมไปถึงแฟนทุกคนด้วยนะ
หลายบ้านเขาก็มีลูกมาเติมเต็มความสุขกันนะคุณผู้ชม